ขันอาเซียนคัพของทีมชาติไทยชุดใหญ่ฟุตบอลชายนะครับ
ก็เป็น video conference กันด้วยกับกุญซือทีมชาติไทยคนใหม่
โชว์ให้เห็นนะครับพร้อมกับผู้ช่วยทั้งสองคนก็คือเจเด็ดมีลาภแล้วก็หนึ่งฤทัยสะทองเวียนประเด็นมันก็คือว่าต้องเริ่มพูดคุยกันแล้วนะครับเพราะว่ากุนซือชาวบราซิลเยอรมันอย่างมาโน่เนี่ยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโปรแกรมการแข่งขันในประเทศมันเยอะมากก็ไม่มีช่องให้ได้ฝึกซ้อมเตรียมตัวมากพอ
เพียงแค่ห้าวันนะครับให้ร่วมฝึกซ้อมกันก่อนจะเดินทางไป

ครับก็ถือว่าก็ต้องรอนะครับว่าสภาพทีมนั้นจะเป็นยังไง
สำหรับทีมชาติไทยมีเวลาซ้อมแค่ห้าวัน
อย่างที่พี่เจบอกไปครับนะครับส่วนคนนี้ครับที่ต้องบอกว่า
นะครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
ทำให้เดินทางเข้าประเทศสิงคโปร์ไม่ได้นะครับ
โดยเรื่องนี้ก็มีการเปิดเผยจากบิ๊กเสือนะครับคุณสำลิดธนการจนะสุดนะครับประธานสโมสรออก
แล้วเจ้าตัวก็ยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับ
แต่ว่าติดปัญหาเรื่องของการเกณฑ์ทหารกับประเทศบ้านเกิดที่สิงคโปร์นะครับ
ซึ่งทำให้เดินทางเข้าประเทศไม่ได้จึงจำเป็นต้องปฏิเสธ
แต่พร้อมที่จะช่วยทีมชาติไทยในทวนาเมนต์อื่นอย่างแน่นอนในอนาคตนะครับ
ก็คือพูดง่ายว่าถ้าต้องเดินทางไปสิงคโปร์อะคือไม่ได้เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาเป็น คนสัญชาติสิงคโปร์ด้วย
แล้วสุดแล้วเนี่ยก่อนจะเปลี่ยนมาใช้สัญชาติไทยเนี่ยตอนนั้นมันติดประเด็นเรื่องของเกณฑ์ทหาร
ซึ่งถ้าเกิดเกณฑ์ทหารเนี่ยมันต้องเสียเวลาเป็นปีสองปีซึ่งตอนนั้นเนี่ยเบนเดวิสก็กำลังต่อสู้กับการเล่นบอลที่อังกฤษ
ก็เลยเลือกมาถือสัญชาติไทยแทนแล้วก็ไปเล่นบอลที่อังกฤษยาว
ตรงนั้นก็เลยเป็นที่มาว่ามันก็ยังคงมีคดีค้างเติ่งกันอยู่เรื่องของการเกณฑ์ทหารอยู่ที่สิงคโปร์นั่นแหละ
จริงๆคุณพ่อของเบนเดวิสเองก็เป็นคนอังกฤษนะครับแต่ว่าไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ ใช่จะได้
จนได้รับสัญชาติสิงคโปร์นะครับ
กันอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
แข่งขันวันที่ห้าธันวาคมถึงหนึ่งมกราคมปีหน้านะครับ
นัดแรกจะเจอผู้ชนะระหว่างบูไนหรือตีมอลเลสเตนะครับ
ที่กำลังอาจจะแข่งขันรอบคัดเลือกกันอยู่นะครับ
ธันวาคมพบเมียนมาร์ สิบสี่ ธันวาคมพบฟิลิปปินส์
แล้วก็สิบแปดธันวาคมพบกับสิงคโปร์นะครับ
ส่วนฟุตบอลไทยลีกกันบ้างครับ

เจอกับความกดดันตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ

แพ้เป็นนัดแรกแล้วนะครับอยู่อันดับแปดหลัง
ไปแพ้สุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง โดยทีมเหลือสิบคนตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ นาทีแรก
นะครับเกมนัดนี้หมดสิทธิ์ใช้งานเอเลียสดอเลาะกองหลัง
ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็จตุรพัฒน์สัตว์ธรรมแบ็คซ้าย
ติดโทษแบนนอกนั้นก็อยู่กันครบนะครับ
ทั้งฟิลิปโลเลอร์ประกอบเป็นพักแล้วก็เนลสันโบนิยา
ที่เพิ่งยิงไปเพิ่งยิงประตูห้าสิบบนไทยลีกนะครับ
โดยนัดนี้การท่าเรือยังต้องลงแข่งขันแบบปิดนะครับแม้ว่าสบค.
จะอนุญาตให้แฟนเข้าชมในสนามได้แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ
แต่ด้วยกรอบเวลาที่กระชั้นชิดทำให้ทีมนั้นดำเนินเอกสารไม่ทันนะครับ
ส่วนทางทีมเยือนนะครับ เมืองทองของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
พาเมืองทองปลดล็อกชนะนัดแรกได้แล้วนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแซงชนะราชบุรีมิตรผลไป
สองต่อหนึ่งก็อยู่อันดับเจ็ดนะครับโปรแกรมก็ยังแข่งน้อยอยู่กว่าทีมอื่นหนึ่งนัดนะครับ
ครับ อ่าความพร้อมไม่มีปัญหาในการจัดทัพนะครับ
ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับแกนหลักอย่างวิรเทศป้อมพันธ์
วิลเลียนป๊อปแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนที่ลุ้นว่าอาจจะยิงทีมเก่าได้หรือไม่นะครับ
ทั้งคู่เคยพบกันมา ยี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการนะครับ
เมืองทองเหนือกว่าชัดเจนเมื่อชนะไปถึงสิบห้าเสมอสองแล้วก็แพ้เจ็ด
ยิงได้สี่สิบสี่ประตูนะครับเสียยี่สิบห้าประตู
แต่ว่าการเล่นในบ้านสองฤดูการหลังสุดนะครับเป็นการท่าเรือที่ชนะได้ทั้งหมดนะครับ
จริงคู่นี้ถ้ามีแฟนบอลก็จะมันมากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับในช่วงนัดกลางสัปดาห์เนี่ยก็เริ่มทำเอกสารกันแล้ว
ถ้าเกิดอนุญาตนะครับก็ต้องไปดูท้องที่แต่ละจังหวัดแต่ละเขตพื้นที่ด้วยนะครับ
ถ้าได้ก็เก้าสัปดาห์แฟนบอลคงจะเข้าได้เกือบทุกสนามเหมือนกันนะครับ
ส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจหกโมงเย็นประจวบเจอกับบุรีรำครับ
ประจวบก็เพิ่งจะปลดล็อกเก็บสามแต้มเกมแรกบุกไป
เอาชนะเชียงรายถึงถิ่น สองหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ

ความพร้อมครับทางทากิกุญซือจะหมดสิทธิ์ใช้งานสองกองหลังอย่าง
ยันโตบาสน่าแล้วก็อดุลหมื่นสมานซึ่งบาดเจ็บแล้วก็ผ่าตัดไปหมาดๆนะครับ
รวมถึงขวัญชัยสุขล้อมที่ยังไม่หายเจ็บ
ก็คาดว่าประจวบจะยึดผู้เล่นชุดเดิมจากนัดที่แล้วเป็นหลักนะครับ
ส่วนทางบุรีรำแพ้เป็นเกมแรกของซีซั่นเหมือนกันนะครับ
ก็ครั้งนี้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอีกเหมือนกัน
เพราะว่าชมบุรีพลาดเมื่อวานนะครับถ้าเก็บสามแต้มในเกมนี้ได้
ซึ่งกามา รอเช็คความฟิตสามแนวรุกทั้งไมคอนสุภโชคแล้วก็สุพนัทเหมือนตา
เจอกันสถิติที่ออกมาบุรีรำไม่เคยแพ้ประจวบในไทยลีก
ตั้งแต่ที่ประจวบเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาในปี สองพันสิบแปด โดย หก นัดที่เจอกัน
บุรีรำเนี่ยชนะห้านัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับ
คู่นี้ก็จะลงแข่งขันเวลาหกโมงนะครับ
ส่วนอีกสองคู่ที่จะแข่งขันในวันนี้นะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาครับอีกคู่หนึ่งสมุทรปราการ
ซิตี้พบกับเชียงใหม่ยูเนเต็ดนะครับหกโมง